รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะ
คุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงลายหลุดเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแรงมากเลยนะคะ
ซึ่งจะเป็นลายหลุดของพวกเขาจริงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่รู้ให้คุณผู้ชมได้ดูลายหลุดนี้ไปพร้อมกันก่อนเลยนะคะ

เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีประเด็นไลน์หลุดออกมาที่ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮากันยกใหญ่
ว่าคู่สนทนาในไลน์เนี่ยจะใช่พระเอกที่กำลังเป็นข่าวด้วยหรือไม่
เดี๋ยวเรามีภาพนี่แหละค่ะคือภาพลายหลุด
ภาพนี้เป็นการเซลฟี่หน้าหมวยลี่ส่งไปให้คู่สนทนา
ซึ่งก็ตอบกลับมาว่าสงสัยคืนนี้ต้อง
เฮ้ยหลายคนสงสัยเลยว่าเฮ้ยเจออะไร
ภาพนี้นี่เองนะคะที่กลายเป็นประเด็นว่า

บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่ลายของจริงหรือเปล่าเนี่ย
แต่ไม่ทันได้คำตอบว่าไลน์นี้หลุดจริงหรือเปล่า
หมวยลี่เขาก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ
เธอได้โพสต์ภาพที่เธอเดินทางไปที่สถานีตำรวจ
เพื่อแจ้งความว่าไลน์ของเธอถูกแฮ็ก
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าข้อความสนทนาทางไลน์ของเธอเนี่ยค่ะ

และเพจต่างจากข้อความนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ทำให้เดาได้ไม่ยากว่าลายหลุดที่เราเห็นกันนั้น

แต่คู่สนทนาจะใช่พี่โป๊ปหรือเปล่านั้น
เดี๋ยวต้องรอฟังจากปากของพระเอกคนดัง

เดี๋ยวรอกันยาวหน่อยเจ็ดแปดวันรอได้อยู่แล้ว
รอได้แหละเพราะว่าพี่โป๊ปออกงานทีไร
ก็โอ้โหแฟนคลับแน่นนะคะนักข่าวก็ต้องแน่นเหมือนกัน
แล้วออกงานทีไรก็เหมือนว่ามีเรื่อง
ของพี่หมื่นโป๊ปเนี่ยมีให้ได้เคลียร์กันอยู่ตลอดตลอดนะคะ
ตัวเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนส่งแต่มีคนแฮ็กไลน์จะเป็นใครเนี่ยไม่รู้
ถูกต้องแล้วส่วนวันเสาร์หน้าเดี๋ยวรู้กันว่าพี่หมื่นโป๊ปจะว่ายังไงนะคะ